คุณผู้ชมครับวิกฤตของแพงมันส่งผลกระทบกับประชาชนขึ้นแล้ว

ชาวบ้านเริ่มเอาข้าวของไปจำนำแล้ว
เพราะว่ารายรับมันไม่พอกับรายจ่าย
ล่าสุดพ่อหนุ่มคนหนึ่งหอบกล้องวงจรปิดไปสิบกว่าตัวไปจำนำ
เพราะอะไรไม่มีเงินเลี้ยงลูกต้องห้าคน
จากวิกฤตข้าวของที่มันแพงขึ้นทุกอย่างแพงยกเว้นรายได้มันไม่ได้ปรับเพิ่มสูงขึ้น
อย่างสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำของเทศบาลเมืองพังงานะฮะ
ก็ภาพที่เห็นประชาชนทยอยนำข้าวของเครื่องใช้ออกไปจำนำเพื่อต้องการเงินสดไปจับจ่าย
ซื้อของหลังสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโควิด
ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นนะฮะทุกอย่างมันขึ้นหมดเลย
ทำให้ค่าคลองชีพเองก็เพิ่มสูงขึ้นแต่รายได้ของประชาชนมันเท่าเดิม
นายสาวิทส่งเสมออายุยี่สิบแปดปีเขาเป็น ช่างและเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
อยู่ที่อำเภอตะกัวทุ่งเขาบอกว่าเนี่ยผมต้องแกะกล้องวงจรปิดที่ร้านผมทั้งหมดสิบสองตัว
เอาออกมาจำนำคือทำใจถอดใจคือมันต้องจำนำเพราะอะไร
ไม่มีเงินเลี้ยงลูกห้าคนที่ผ่านมาเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
มันก็พอมีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่บ้างแต่ปัจจุบันนี้รายได้มันลดลงมาก
นะแหล่งท่องเที่ยวมันหายไปไอ้คนที่ เคยให้เช่ารถจักรยานยนต์มันก็ไม่ได้ให้เช่า มันก็ไม่มีคนเอารถมาซ่อม นะฮะแล้วรายได้ก็หายราคาสินค้าก็มาปรับขึ้นอีก ใช่ อืมค่ะ

โดยเฉพาะเอาไปซื้อข้าวซื้อปลาให้คนในครอบครัวกิน แล้วเดี๋ยวฟังนะกล้องวงจรปิดสิบสองตัวคุณผู้ชมคิด
ค่ะ ครับ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท เรามี กล้องวงจรปิดของของเราเอง
ใช่ครับ ราคาเกือบหมื่น
ครับ เรามีความจำเป็นยังไงฮะ
ลูกห้าคนนะครับต้องใช้จ่ายในบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรอีกครับ อืม
ถือว่า ตอนนี้
ที่บ้านนี้ลำบาก ครับแล้วค่าใช้จ่าย
ไม่เพียงพอด้วย เกิดจากสาเหตุอะไรครับ?
นอกจากลูกแล้วเนี่ยตอนนี้สินค้าอะไรมัน
งานก็หาทำยากครับโรคโควิด โอ้โหกล้องสิบ

เขาก็ต้องหาเงินมาถ่ายมากกว่านี้ถูกไหม

แล้วนี่พอไปคุยกับผู้จัดการสถานธนานุบาล
บอกว่าพอค่าครองชีพมันสูงขึ้น

ก็น้อยลงเพราะว่าเอาจริง
บางคนเอามาจำนำจนหมดบ้านแล้วอะ
หันซ้ายหันขวาคุณผู้ชมเชื่อไหมข่าวก่อนหน้านี้ครกสาก
ได้สองร้อยสามร้อยก็ยังเอามาจำนำอะนะคะ
แล้วทางโรงรับจำนำเทศบาลเมืองพังงาก็มีการใช้มาตรการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ก็ให้บริการแบบไม่มีดอกเบี้ยสองเดือน
ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วจนมาถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะ
แล้วเดือนต่อไปเนี่ยเดือนที่สามเดือนที่สี่เนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ
จุดห้า นะคะ เห็นภาพแล้วมันสะท้อนใจอย่างหนึ่ง

ข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่เป็นข้าวของที่อุปกรณ์ทำมาหากินทั้งนั้น

เย็บผ้าเลื่อยต่างแม้กระทั่งไมโครเว
จักรยงจักรยานนี่ก็เอามาจำนำแบบนี้ค่ะ
นะครับทีนี้ไปดูที่ขอนแก่นกันบ้างครับ
สถานธนานุบาลเทศบาลนครขอนแก่นแห่งที่หนึ่งนะฮะ
ที่นี่โอ้โหคุณอย่างที่คุณอริยาบอกไปครกก็มานะฮะหม้อก๋วยเตี๋ยวก็มา
ไปจำนำไว้มีผ้าไหมเอ่ยนาฬิกาเอ่ยเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วก็มีทองรูปภัณฑ์ครับอันนี้จำนำเยอะที่สุดคือทองครับ
รองลงมาก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ครกหินต่าง
ครกเขาจำนำได้ร้อยสองร้อยเขาก็เอานะ

นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นคุณธีรศักดิ์ธิคายุพันธ์บอกว่าช่วงนี้
ผลกระทบกับโควิดยังคงมีอยู่และก็หนักขึ้น
ประชาชนเข้าไปใช้บริการวันหนึ่งมากกว่าหนึ่งร้อยคนครับ
ทางเทศบาลนครขอนแก่นก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาไป
จนถึงสิ้นเดือนนี้โดยเงินต้นถ้าไม่เกินห้าพันนะฮะ

จากนั้นจะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์จุดสองห้าต่อเดือนครับ
ส่วนเงินต้นถ้าเกิน ห้าพัน ไปคิดแค่ร้อยละหนึ่งต่อเดือน
ส่วนเดือนหน้ากุมภาพันธ์คิดอัตราดอกเบี้ย
ละศูนย์จุดห้าต่อเดือนนะในเงินต้นไม่เกินห้าพันนะครับ
ถ้าเกินไปก็ร้อยละหนึ่งต่อเดือน
พร้อมยังกำชับให้ผู้จัดการสถานธนานุบาลพิจารณา
สิ่งของที่ลูกค้านำมาจำนำถ้าเป็นสิ่งของที่มีค่าไม่มาก
ขอให้พิจารณาเอาไว้เถอะถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
บางคนเขาก็เอาของเท่าที่เขาจะมีเอามาจำนำ
บางครั้งเขาไม่รับเลยเพราะว่าถือว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย
แต่เป็นการช่วยเหลือกันอย่างผ้ามงผ้าไหมผ้าขาวม้าเป็นผ้าไหมรับหมดเลย